ข่าวนี้น่าสงสารมากค่ะคุณผู้ ชมคะครอบครัวนี้หกชีวิตอยู่ที่สมุทรปราการ คือเมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ยโดนพายุพัดบ้านพังทั้งหลังเลยนะ บ้านไม่มีที่อยู่ไม่มีที่นอนทำยังไงต้องไปอาศัยนอนบนรถสองแถวค่ะ คุณค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวร้องทุกข์ของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ต้องการความช่วยครับครับ ครับ เออครับ เหลือเนี่ยค่ะทั้ง
หิตสูงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นั่งวิวแชร์มาแบบนี้เนี่ยสองปีกว่าแล้วภรรยาก็จะคอยช่วยดูแลผมลูกสองคนเนี่ยช่วยกันทำมาหากินเอาเงินมาเลี้ยงในครอบครัว ครับ
ลูกชายก็มีอาชีพขับรถสองแถวหลานก็ยังมีหลานอีกสอง
คนทีนี้ภรรยาของนายสุจรัตน์เนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่ากลาง
ของวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาพุธที่แล้วเนี่ยนะฝนตกมาหนักมาก
ลมแรงมากบ้านพักเนี่ยโดนพายุพัดถล่มพังเสียหายทั้งหลังเลยค่ะ
หกชีวิตทำยังไงอะต้องหนีเอาตัวรอดนะคะ
แล้วก็ไปอาศัยนอนบนรถสองแถวของลูกชายจนตอนเช้าเนี่ย
มาสำรวจทรัพย์สินในบ้านก็ปรากฏว่าข้าวของในบ้านโอ้โหคุณผู้ชม
เสียหายหมดเลยนะคะหลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเข้ามาตรวจสอบความเสียหายก่อน
ส่วนเรื่องบ้านเนี่ยก็ให้ซ่อมแซมไปก่อนออกเงินไปก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิกเงินคืนทีหลังโอ้โหเธอบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนอะ
มาออกเงินในการซ่อมบ้านไปก่อนลำพังแค่เงินใช้จ่ายใช้กินแต่ละวันเนี่ย
ยังจะไม่มีเลย เพราะไม่มีเงินสำรองอยู่แล้วล่ะนะ
เงินเก็บไม่มีค่ะดังนั้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ใจบุญเนี่ย
ช่วยเหลือหน่อยนะคะนี่เป็นหกชีวิตที่ได้รับความเดือดร้อน
ที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะคุณผู้ชม ครับ